ส่วนคลิปนี้ค่ะที่พัทยามีผู้โดยสารเนี่ยเขาเรียกวินรถจักรยานยนต์รับจ้างให้ไปส่งที่พักในพัทยานะคะเขามากับเพื่อนฝรั่งคนหนึ่งก็เรียกวินจอยอไปสองคัน ครับ
พอไปถึงปุ๊บอ้าวเห็นว่าเป็นฝรั่งเธอบอกว่าปกติเนี่ยแค่สี่สิบบาทแต่พอพี่วินเห็นว่าเป็นชาวต่างชาติเรียกแปดสิบ
คือเท่าหนึ่งเลยไปดูคลิปเหตุการณ์ค่ะ

ตามคลิปตามเสียงที่ได้ยิน ตอนแรกตัวผู้โดยสารผู้หญิงบอกว่าอ้าวก็
พี่วินเรียกตั้งแปดสิบ คุยไปคุยมาพี่วินบอกว่าหกสิบคันละหกสิบ ครับ
แต่คือเหมือนกับผู้โดยสารเขาบอกว่าปกติเคยนั่งแค่สี่สิบไงคะ

ใช่แต่สุดท้ายเนี่ยก็จบลงด้วยดี
ก็คือคันละหกสิบค่ะ

ก็ยอมแยกกันไปแยกย้ายกันไป
ก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่ช่วยดูแลหน่อย
คือเขาพูดในลักษณะที่ว่าไม่แน่ใจว่าวินรถจักรยานยนต์รับจ้างเห็นว่าผู้โดยสารเป็นชาวต่างชาติ
แล้วก็เลยเรียกราคาสูงกว่าปกติที่เรียกไว้ตั้งแต่ต้นสี่สิบเป็นเท่านึงเลยตั้งแปดสิบ
แต่เขาก็พยายามที่จะอะครึ่งทางก็แล้วกันงั้นก็หกสิบแล้วกัน

เพราะความจริงมันก็ต้องมีราคากลางที่เขาติดอยู่ที่วินอยู่

พอมาถึงที่หมายอ้าวบอกขอเพิ่มราคานะครับ